คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเวลาเขาได้รับแจ้งเหตุ
ยิ่งบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นต้องรีบไปนะ
เพื่อที่จะไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
เขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์อะ
ไปชนคนเดินเท้าอุ้ยอย่างนี้คนเดินเท้าเจ็บหนักไหมอะ
พอพี่กู้ภัยไปถึงไปลองดูว่าเจออะไรค่ะ ใครชนครับจำได้ไหม
นี่แหละค่ะที่บอกว่าชนคนเดินเท้า

ก็เขาบอกมาแบบนี้ตอนแจ้ง
แต่ถ้าจะอ่านให้ถูกคุณผู้ชมคะ เปลี่ยนเป็นชนตัวเดินเท้าได้ไหม ค่ะ
เออสรุปไม่ใช่คน

พอมาเจอนี่คือตัวนาค

กู้ภัยบอกอุ้ยเจอแบบนี้ถึงกับงงค่ะ

อยู่ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
รีบไปเลยพอบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ไปชนคน
พอมาถึงก็กลับมาเจอว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นตัวลูกหน้าค่ะ
ได้รับบาดเจ็บตรงหัวตรงคาง
แต่มันเจ็บเยอะอะเนี่ยดูดิเลือดออกตรงนั้นอะ

ทีนี้พี่คนนี้พี่กู้ภัยค่ะ
คุณพิชยากรนะคะเอี่ยมศรีบอกว่า

ทีนี้เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน

วิ่งมาข้ามถนนแถวนี้เป็นประจำ
เพราะอะไรมันจะข้ามฝั่งไงไปหาอาหารกิน
แล้วก็จะมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เลยมาติดตามเรื่องนี้

เจ้าลูกตัวนาคตัวนี้มันยังซึม
ทีนี้พอใครไปโดนตัวมันก็พยายามจะหันมากัด

ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สองที่กระบกคูค่ะ

แต่กู้ภัยคือเขาก็หาวิธีรับมือยากอะนะ
ก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญการรักษาสัตว์ แบบนี้นะคะ ใช่ อืม